เป็นอีกวันนะครับที่ศูนย์ฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อในกรุงเทพเนี่ย

ไม่ต้องลงทะเบียนแล้วก็มาฉีดกันได้เลยนะฮะ

ก็มีผู้สูงอายุอายุหกสิบขึ้นไปนะครับ
มีผู้ที่เป็นผู้ที่น้ำหนักตัวเยอะ

นี่นะฮะคือหลายคนบอกอยู่ต่างจังหวัด

ผู้ที่ลงทะเบียนอยู่แล้วก็ไปทางฝั่งหนึ่ง
เขาบอกด้านหน้าด้านนอกอะค่ะคนจะเยอะ
แต่พอเข้าไปด้านในตัวอาคารได้แล้วก็จะค่อนข้างคล่องแล้ว

คือตามธรรมชาติของคนมาหาหมอด้วยใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

กลัวจะไม่ได้คิวเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราไล่เรียงเวลาไปตามลำดับ
นะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามมาจัดสรรเรื่องคิวให้นะครับ
ว่าใครต้องไปอยู่ประตูไหนแบบไหนอะไรยังไง
แต่ว่ารถนี่ก็ติดไปด้วยคนมาเยอะจริงวันนี้
วันนี้วันหยุดด้วยนะวันหยุดรัชการด้วยนะครับ
นี่ฮะรถนี่ติดมากฮะถนนกำแพงเพชรวันนี้
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้
ผู้หญิงตั้งคันผู้มีน้ำหนักเกินกี่กิโลกรัม
จะต้องไปอยู่ตรงไหนชาวต่างชาติอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
แต่คนก็เยอะนั่นแหละ ค่ะ นี่ฮะเพราะไม่ใช่แค่ผู้ที่อยู่ในกลุ่ม
ที่เขาต้องพามาอีก โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ใช่ค่ะ
เราได้คุยกับผู้ที่เขาเดินทางมานะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับวันนี้

การลงทะเบียนไว้หนึ่งได้คิวไว สองเราไม่ต้องแอ
เราเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยงติดโรคครับผม ลงทะเบียนดีกว่าครับเรื่อง

สถานีกลางบางซื่อเป็นยังไงบ้าง ดีดีมากค่ะ เพราะว่าเข้าแถวชัดเจนสำหรับคนมี คิว
โค้ดแล้วก็ walk in มันก็ไม่ได้แออัดอย่างที่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
รวดเร็วดีค่ะ เมื่อวานเนี่ยเกิดการแบบชุลมุนขึ้นคนเบียดแย่งกันเลยคิดว่าสถานีกลางบางซื่อเนี่ยจะปิดการให้บริการในตรงนี้พี่มองเห็น ไม่ไม่ควรปิดอะค่ะเพราะว่า มันก็ใหญ่โตแล้วก็ รองรับผู้คนได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรจะ

ใช่ค่ะเริ่มลงทะเบียนกันได้วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะคะ
ก็ลองดูว่าคุณใช้ค่ายมือถืออะไรก็ลองดูรายละเอียดตรงนั้น